นะคะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะทำให้
ต้องออกมาอัปเดตนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเธอขอยกเลิกงานด่วนค่ะ
ประสบอุบัติเหตุรถชนแต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงมากแต่
เนื่องจากว่าเธอมีปัญหาตรงหมุดคอที่เดิมที่เคยผ่าไว้จากอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน
ขออนุญาตนอนพักดูอาการเพื่อความปลอดภัยก่อน
ทำให้วันที่ ยี่สิบ นี้ไม่สามารถไปร่วมชมภาพยนตร์นางนาคที่โรงเมกะบางนาตามกำหนดเดิมได้
จึงจำเป็นต้องยกเลิกงานในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ นี้นะคะ
คือถ้ายังจำกันได้เนี่ยพี่ซายเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีการผ่าตรงผ่าตัดมีการใส่น็อตที่คอ
ทีนี้ว่าพอชนอีกครั้งเนี่ย ก็เลยแบบสภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เท่าไหร่
ก็เลยขอพักงาน สิบเก้า และ ยี่สิบ นี้ไปก่อน

ขอให้แข็งแรงหายไวนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ